คุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามการรายงานของทีมข่าวของเรา

เจ้าหน้าที่ไปบุกพื้นที่ร้างที่หมู่ห้าตำบลนิคม
เขาบ่อแก้วอำเภอพยุหะคีบรี
เพื่อไปดูจุดเผา
จุดเผาศพนายวีรชัยสกุลตะประเสริฐ
อายุ หกสิบเจ็ด ปี พี่ชายของผู้พิพากษาอาวุโสศาลอาญากรุงเทพใต้
แล้วก็ไปพบชิ้นส่วนกระดูกบางชิ้น

รวมถึงไปงมน้ำที่แม่น้ำปิงที่นครสวรรค์
เพื่อหาจุดทิ้งร่างที่ถูกเผาแล้ว
ดังนั้นติดตามการรายงานจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
รายงานมาจากจังหวัดนครสวรรค์เชิญครับ

ยังคงระดมกันค้นหาร่างของพี่ชายผู้พิพากษาสาว
อย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะครับ
ภายหลังจากสองวันที่ผ่านมาใช้วิธีในการดำน้ำค้นหา
และวันนี้ครับทางตำรวจนั้นมีการใช้เรือยาง
ลาดตระเวนไปในพื้นที่ให้ได้ไกลที่สุด
ด้วยความหวังว่าจะเจอร่างของเจ้าตัวครับ
ทีมข่าวร่วมภารกิจกับชุดประดาน้ำของพันธุ์ตำรวจเอกรามรถหอม
ผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจน้ำและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ระดมกำลังค้นหาร่างของนายวิราชัยสกุลตระประเสริฐ
พี่ชายของผู้พิพากษาสาวที่ถูกอุ้มหายตัวไป
หลังภารกิจการค้นหาครั้งนี้ล่วงเลยมาถึงวันที่สามแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่แบ่งทีมออกเป็นสามชุด
แรกลาดตระเวนบนผิวน้ำสำรวจผิวน้ำนะครับ
และอีกสองชุดใช้วิธีการงมค้นหาใต้ผิวน้ำ
ซึ่งจะเคลียร์พื้นที่บริเวณใต้สะพานทั้งสองฝั่งให้แล้วเสร็จ
โดยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพื้นที่รับผิดชอบการงมค้นหาส่วนนี้
ร่วมกับนักประดาน้ำจากตำรวจน้ำบางส่วน
ขณะที่ภารกิจหลักในวันนี้ตำรวจน้ำใช้เรือยางราตเวนบนผิวน้ำเป็นวันแรก
ภายหลังจากเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ระดมงนค้นหาใต้ผิวน้ำแล้วแต่ยังไม่พบ
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าชิ้นส่วนที่ถูกนำมาทิ้งตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์
จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่ายี่สิบเอ็ดวัน
น่าจะถูกลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแล้ว
คาดว่าน่าจะถูกพัดไกลออกไป

เจ้าหน้าที่จะออกเรือสำรวจไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้
กว่าจะเจอร่างของนายวิราชัยได้สำเร็จครับ
ค้นหากรณีที่กลัวว่า อ่ามัน ชิ้นส่วนอาจจะลอยน้ำ อ่า
จะลอยน้ำจะไม่จมเพราะว่ามันอยู่ในถุงพลาสติกนะครับ
ก็กลัวว่ามันจะลอยก็เลยค้นหาทางผิวน้ำดู
มันก็บอกลำบากนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า

เป็นโขดหิน โขดหินแล้วน้ำข้างล่างก็ค่อนข้างจะไหลไหลแรงพอสมควรครับ
แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่เขาทิ้งเนี่ยมันมันหลายวันแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ถึงแม้การระดมค้นหาร่างของนายวิราชัยจะผ่านล่วงเลยมากว่าสามวันนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนจะทำทุกวิถีทาง
เพราะยังคงหวังว่าจะเจอร่างของนายวิราชัยไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง
โดยเฉพาะการออกเรือค้นหาในวันนี้ซึ่งถือเป็นวันแรกที่ชุดค้นหาใช้วิธีนี้นะครับ
และทีมข่าวได้ร่วมภารกิจในการลงเรือค้นหาด้วยจากจุดที่หนึ่ง
ขออภัยครับจากจุดที่หนึ่งในผู้ต้องหาอ้างว่าเอาร่างมาโยนทิ้งไว้
ออกเรือไประยะทางกว่าสิบกิโลเมตรยังไม่พบเจอร่างของนายวิราชัยแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งอุปสรรคสำคัญคือแม่น้ำเจ้าพญาบริเวณนี้ค่อนข้างมีความลึก
และกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรงทำให้เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า
ร่างของนายวิราชัยจะโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำและถูกกระแสน้ำพัดออกไปไกลมากเพียงใด
คุณผู้ชมครับแต่สิ่งหนึ่งที่ถือเป็นข่าวดีก็คือเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนะครับ
สืบสวนของตำรวจกองปราบสามารถตามหาชิ้นส่วนกระดูกของนายวิราชัยพบเจอแล้ว
โดยพบว่าถูกเผาไหม้และแตกเป็นชิ้นส่วนกว่ายี่สิบชิ้นรวมถึงแหวนที่มีหัวแหวนรูปเต่าและหัวเข็มขัดที่คาดว่าจะเป็นของนายวิราชัย
หลังทั้งหมดถูกนำไปทิ้งบริเวณริมถนนในตำบลนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหะคิรีจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งบริเวณจุดนี้นอกเหนือจากเจอกระดูกชิ้นส่วนและกระดูกรวมถึงข้าวของเครื่องใช้แล้วยังพบสังกษียางรถยนต์ที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง
ขดลวดถูกนำมาทิ้งไว้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานนำทั้งหมดไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
ฟังเสียงเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูครับ
แหวนเป็นแหวนแบบไหน แหวน มันมันถูกไฟแล้วมันดำหมดแต่เหมือน เหมือนคล้ายๆรูปเต่าอะไรเงี้ย ครับ ใช่ครับ แล้วก็เศษกระดูก เยอะไหมส่วนชิ้นส่วนเขาบอกว่าส่วนไหน ไม่ไม่บอกเพราะ
ไม่ทุกคนเราไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นชิ้นส่วนไหนของของกระดูกอันไหนบ้าง คุณผู้ชมครับจากข้อมูลของตำ
ซึ่งยอมรับนะคะว่านำเศษซากที่เผามาทิ้งริมถนนนี้
ชุดสืบสวนของตำรวจกองปราบมาตรวจสอบ
ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าริมถนนในหมู่บ้านห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้านจึงพบเศษซากดังกล่าว
และน่าเชื่อนะคะว่าเศษดังกล่าวนั้นถูกโกยมาจากจุดที่เผาศพในพื้นที่อำเภอตาคลี
ก่อนจะโกยซากทั้งหมดมาทิ้งในพื้นที่อำเภอพยุหาคิรีเพื่ออำพางหลักฐาน
เพราะจุดที่เจอไม่มีร่องรอยของการถูกเผาไหม้อยู่
โดยตำรวจพิสูจน์หลักฐานต้องนำไปตรวจดีเอ็นเออย่างละเอียด
เทียบเคียงกับญาติของนายวิราชัยและหากตรงกันก็จะมีพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาได้มากยิ่งขึ้นครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าร่างของนายวิราชัยนั้นจะถูกนำมาทิ้งไว้เมื่อยี่สิบเอ็ดวันก่อนนะครับ
แต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่บอกนะครับว่ายังคงมีความหวังที่จะเจอร่างของนายวิราชัยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ
เพื่อที่จะให้ญาตินั้นนำร่างไปประกอบพิธีตามศาสนาครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ